คุณ หาหา

ฉันมีได้แค่ครั้งเดียว
มอบให้เธอสองคนแล้วไม่เคยคิดมอบให้ใคร

มาทีไรก็เป็นอย่างนี้ตลอดเลย

ฉันก็นึกว่าคุณลืมอะไรหลงลืมยิ่งอายุอนามก็เยอะแล้วช่วงนี้

มีกันไกลไหม จะตัดปากทิ้งเลย ทำไมคะ นึกว่าจะตัดใจ

คุณเล่นทำตัวแบบนี้น้องใบตองเขาก็ต้องบ่นคุณนะสิ
ใหม่ก็นิดหน่อยแซวเล่นยังไม่ได้คิดอะไร
สถานภาพสองคนก็แค่พี่น้อง
แต่หัวใจมันแค่เรียกร้องอยากจะเป็นที่รัก
คุณ คือมีเรื่องจะคุยด้วย ก่อนที่จะไปลุ้นผู้โชคดีจากคาราบาวแดงวันนี้ อะไร
อันเรื่องจริง มีเรื่องอยากจะถามอันนี้ซีเรียสซีเรียสเลย
คุณเคยเจอแบบคนแบบที่เป็นเพื่อนร่วมงานที่มีนิสัยแปลกไหม

คุณจะถามประสบการณ์นี้เหรอ ใช่คุณเคยเจอ
คุณเล่ามาก่อนว่าที่ไปเจอที่ว่าแปลกมันแปลกยังไง

อุ้ยก็ใช่แหละคือมันจะมีคนนึงอะที่เวลาทำงาน
พูดมากพูดเก่งแล้วก็ไม่มีระเบียบวินัย
ไม่ค่อยทำอะไรหรอกนอกจากจะจีบสาวคิดมุกไปวัน

คือตลกก็ไม่ตลกแต่ก็คือเหมือนพยายามอะ

แล้วชื่อเขา อักษรย่อได้ ชื่อ

ใครคะ ฮะใครนะ อุ้ยอุ้ยเหรอ อ๋อ

จ้า บ้าเหรอ
คุณชนะนี่ เออผมนี่แหละ

ใช่ แต่ผม

ก็ดีแบบไม่เคยเปลี่ยน เครื่องดื่ม อะไรคะ

ยืนราคาที่ สิบบาท สิบบาท
เพื่อพี่น้องชาวไทยแถมยังมีกิจกรรมดี

บาทคุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่าด้วยนะ
และวันนี้นะคะเตรียมตัวจะมอบ

เป็นคันที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดแล้ว
ใครที่ส่งฝาคาราบาลแดง

ยังมีโอกาสได้ลุ้นเป็นเศรษฐีต่อ

ก็ส่งเข้ามาตามที่อยู่ที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ค่ะ
ส่วนวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดี

สอง
พร้อมแล้วก็
และผู้โชคดีได้แก่
คุณสุรเดชยิ้มโสภาจากจังหวัดนครปฐม
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน
นี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้น
หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับ
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกัน
พับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน
ตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ
ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพัน
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว เวลาเก้า